เอามาถึงข่าวของพี่หมื่นค่ะพี่หมื่นโป๊ปโอ้โห
เขาเรียกอะไรคุณเขียนมาสอนทุกขลาบเหรออาจจะอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้คือ
ละครเขาดังมากจริง โอ้โหกำลังรุ่งพุ่งแรงเลย
แต่พอดังแล้วเนี่ยมันกลายเป็นมีเพจนึง
พูดถึงในแง่ไม่ดีเรื่องของคุณโป๊ปเนี่ยชอบไปจีบสาว
อยากจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วก็ไปทิ้งเขา
สาวก็พากันพรั่งพลูออกมาทั้งข้อความต่าง
ที่แคปไว้เก็บไว้ว่า
เคยคุยกับพี่โป๊ปบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
คือคุณโป๊ปเขาได้ฉายาว่าเป็นสามีแห่งศรีอยุธยา

คนก็เอาภาพไปตัดต่อแล้วก็ใส่รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกับวีดีโอคอลกันเป็นรูปหน้าตัวเองก็มี

อะไรแบบนี้ก็มีนะครับ
ล่าสุดครับพอกระแสข่าวพวกนี้มาเยอะมากนะครับ
เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับจะสกัดดาวรุ่งหรือเปล่า
หรือว่ามันก็ทำให้ พระเอกคนนี้ต้องถูกข้อคอรหาเรื่องชอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาว
แล้วก็ทิ้งเขาทอดทิ้งเขานะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาโป๊ปธนวัฒน์นะครับ
เดินทางไปร่วมงานอีเวนต์เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง

แล้วก็แน่นอนว่านักข่าวนี้ไปกันเยอะแน่นอนนะครับ
เพราะว่าโป๊ปบอกว่าก็จะขอเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวฟังโป๊ปที่ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรื่องราวต่างที่ถูกออกมาเปิดเผยในขณะนี้เนี่ย

ผมก็อยากจะบอกว่าจริงแล้วเคยพูดไปหลายทีแล้วว่า
เราก็เป็นคนธรรมดาเนอะเราก็เคยผ่านผู้หญิงมาเคยมีผู้หญิงมาอายุขนาดนี้แล้ว
ผมก็เคยทั้งคบเลิกคบเลิกนะฮะเราก็ไม่ได้มีใครที่จริงจัง
ผมก็เป็นผู้ชายผมก็ต้องมีเรื่องผู้หญิง
ก็อย่างน้อยก็เขาก็รู้แล้วว่าผมไม่ใช่เกย์ไม่ใช่กะเทยตุ๊ดอะนะ
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่มีใครทำอะไรเราหรอก

แล้วมันก็ต้องยอมรับผลไป
ผมก็รู้สึกเสียใจที่ว่าผมทำให้เขาแบบเป็นคนที่ดีพร้อมไม่ได้
ผมไม่ได้เจ้าชู้ครับผมแค่เป็นคนมีเมตตาครับผม
ก็ถ้าคนไหนเอาอะไรชัดออกมาผมก็เลิกคุยอีกครับผมก็เท่านั้นแหละครับ อืม

หนึ่งไม่ได้เป็นเพศเกเพศกระเทยอะไรทั้งสิ้นเขาก็ชอบผู้หญิงนั่นแหละ
สองเขายอมรับว่าเขาก็คุยเยอะแต่ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนมีเมตตา
ดิฉันไปเสิร์ชหาเลยนะว่าจริงแล้วคุณโป๊ปเขามีแฟนหรือยัง

ก็อยากรู้ไงก็เป็นสามีแห่งศรีอยุธยา

ฉันก็อยากจะมีภาพอย่างนี้แบบคุยไลน์กับคุณโป๊ปบ้าง

เขาบอกว่าเขาก็มีคุยบ้างสเปคของเขาก็คือชอบขาว

ชอบขาวหมวยชอบทำบุญทำกับข้าว

งั้นโป๊มาหาพี่พี่ชอบทำบุญทำกับข้าวได้ด้วย